เหมือนกรณีคุณพี่ท่านนี้ที่ต้องปรับเปลี่ยน
วิธีการทำมาหากินด้วยเหมือนกันนะคะ
ในเมื่อตอนนี้เครื่องเสียงไม่มีใครจ้าง
แล้วเขาทำอย่างไรถึงมีงานไปดูค่ะ
ผมเป็นน้ำซุปเด้ออยู่บ้านซุมแซวอยากมีเมนูพิเศษมากครับทักทายเข้ามาได้นะครับฝาก

ดแชร์ด้วยนะครับ เบาก่อนพ่อน โอ้ ได้ยินเสียงครับพี่น้องข้างบ้านได้ยินเสียงบ่เอาไหมเนาะ
โอ้โห สดดังซูดเลยฮะ
คืออย่างนี้ในโซเชียลเขาฮิตกัน
เวลาเรากินอะไรแล้วให้คนได้ยินเสียง

อ่ามันเป็นแบบว่ากระแสที่กำลังฮิตอยู่

แบบว่าเสียงสดเสียงเคี้ยวอะไร

มันจะได้เพิ่มความอร่อยของการรับประทานอาหาร
ว่าแต่พี่เขามาทำอะไรล่ะ เขามาไลฟ์สดขายแจ่วฮ้อนค่ะผู้ชม เออ โอ้ย
นี่เห็นไหมมีทั้งพวกเครื่องน้ำจิ้มน้ำซอสน้ำปรุงต่าง
ผักสดผลไม้อะไม่มีนะ ไม่มีผลไม้ผลไม้มีผักสด ผลไม้
มีพวกเนื้อสัตว์ต่างเอามาขายกันแบบไลฟ์สดผ่านจอเลย
โดยที่พี่ที่ว่านี้นะคะคือคุณอันนบสุขรำ
จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจออร์แกไนซ์
และให้เช่าเครื่องเสียงเป็นเจ้าดังเจ้าใหญ่ในจังหวัดน้องคาย
แต่ช่วงวิกฤตโควิดนะช่วงนี้ก็งดงานรื่นเริง
ก็เลยไม่มีใครที่จะมาว่าจ้างเช่าเครื่องเสียง
ที่เขาบอกไม่ได้แบบนี้ยอมไม่ได้
แล้วก็เลยเอาเครื่องเสียงที่มีเนี่ยมาตั้งโต๊ะเลยจัดเป็นเหมือนงานโชว์แล้วก็ไลฟ์สดขายแจ่วฮอน
พี่อันนบทำมาได้สองสัปดาห์นะคุณชนะคุณใบตอง

ต้องบอกว่าผลตอบรับดีมาก
และคาดว่าจะดีขึ้นไปเรื่อย
ถือว่าเป็นสกิลการไลฟ์ที่เหมือนดีเจแบบมืออาชีพ
พี่เขามีลีลาการขายอย่างไร
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังท้อแท้ด้วยหรือเปล่า
อย่าดูพี่เขากินอย่างเดียวฟังเสียงพี่เขาเลยค่ะ
ทุกวิกฤตมันมีโอกาสซ่อนอยู่นะครับ
อยู่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นมาลงมือทำหรือเปล่านะครับ
หาความรู้จากสื่ออินเทอร์เน็ตให้มากครับ

หางานอดิเรกที่ตัวเองชอบมาเปลี่ยนเป็นรายได้ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ยากเกินไป
แบบเป็นชาบูแต่เป็นชาบูแบบไทย แบบถูกต้องเลย
แบบว่าบ้านเราก็เรียกแจ่วฮอนถูกไหม
น้ำจิ้มแบบแซ่บหน่อยนะคะเรียกว่าไม่ว่าวิกฤตจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าใจสู้สักอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ก็ยึดเอาแนวทางของพี่อันนบเป็นตัวอย่างแล้วกัน
สำหรับใครที่กำลังท้อแท้อยู่สู้แล้วเราจะผ่านไปค่ะ
ถูกต้องบางคนบอกว่ากลัวจะไม่มีงานทำลองคิดลองหาไอเดียดูนะคุณผู้ชม
เผื่อว่ามันจะมีทางออกนะยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้